อีกกรณีหนึ่งเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เจ้าบิ๊กซึ่งเป็นสุนัขพันธ์พิษบู
ปรากฏว่าถูกเพื่อนบ้านเอามีดพระมาฟันขาซ้าย
จนขาดเลยนะฮะขาซ้ายหลังเนี่ยนะครับ
แล้วทำให้เจ้าบิ๊กสุนัขพันธ์พิษบูตัวนี้ตาย
ทีนี้เจ้าของของเจ้าบิ๊กก็คือคุณทรงกรดเนี่ยนะครับ
ก็เอาเรื่องราวนี้ไปแจ้งความให้ดำเนินคดี
แล้วก็มีการนำเรื่องราวนี้ลงในโลกโซเชียล
โอ้โหหลายคนเห็นสภาพเจ้าบิ๊กตอนนี้
ที่ยังได้รับบาดเจ็บนะขามันขาดไปแล้วนะ
เพราะว่าถูกฟันฉับเดียวขาขาดเลยนะครับ
กำลังตาละห้อยมองเจ้าของ

คือเรื่องของเรื่องมันคือหมากัดกันอะ
แล้วชาวโลกโซเชียลเขาบอกว่าทำไมต้องทำขนาดนี้
หมากัดกันเอาไม้ไล่ตีทำให้มันแยกกันไม่ได้เหรอ

นะครับกรณีนี้นายทรงกรดลอยชื่นได้แจ้งความเอาไว้ที่
สถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
ดำเนินคดีกับนายประเทืองสอดจิตเพื่อนบ้าน
หลังจากนายประเทืองใช้มีดพระฟันขาหลังซ้ายของเจ้าบิ๊ก
สุนัขพันธ์พิษบูอายุสามปีของคุณทรงกรด
จนตายเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ขณะที่นายทรงกรดได้ปล่อยเจ้าบิ๊กวิ่งเล่นในสวนมังคุด
ซึ่งมีแนวเขตติดต่อกับสวนเพื่อนบ้านก็คือสวนของนายประเทืองนี่แหละ

เมื่อสุนัขของนายประเทืองคือแต่ละบ้านก็มีสุนัขเหมือนกัน
เมื่อสุนัขของนายประเทืองเป็นสายพันธุ์พื้นบ้าน
วิ่งข้ามมายังสวนของนายทรงกรด
ทีนี้แหละเจ้าบิ๊กพันธิษบูก็ไล่เห่าวิ่งตามไปกัดสุนัขของนายประเทือง
และเจ้าบิ๊กมันดันวิ่งข้ามลำทานไปที่สวนของนายประเทือง
นายทรงกฎพยายามร้องเรียกให้เจ้าบิ๊กกลับมา
แล้วก็ตอนนั้นเห็นนายประเทืองกำลังเข้าไปช่วยสุนัขของเขาเองเหมือนกัน
เพราะสองตัวมันกัดกันอยู่ในสวนของนายประเทืองนะ
แล้วนายประเทืองใช้วิธีการนี้คุณ
ใช้มีดพระฟันบริเวณปากจนฟันของเจ้าบิ๊กมันหัก
แล้วก็ฟันจนขาหลังซ้ายขาดกระเด็นไปต่อหน้าต่อตาเจ้าของเลยนะครับ
เจ้าของคือคุณทรงกรดรีบนำตัวเจ้าบิ๊กส่งโรงพยาบาลสัตว์
แต่มันสิ้นใจตายเนื่องจากเสียเลือดมาก
เมื่อวานนี้ก็ได้นำซากหมาไปฝังที่สวนของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณทรงกฎยืนยันว่าเจ้าบิ๊กสุนัขของเขาเป็นมิตรมาก
สัญชาติยานของมันโดยเฉพาะกับสุนัขด้วยกัน
มันก็จะหวงพื้นที่คืออยากให้นายประเทืองก็เข้าใจ
สุนัขว่ามันนิสัยยังไงมันก็ห่วงพื้นที่
ดังนั้นถ้าจะห้ามปรามหมาก็ต้องใช้วิธีการอื่น
ไม่ใช่เอามีดพระมาฟันให้ตายนะครับ
อยากฝากว่าตามธรรมดาของสัตว์โดยเฉพาะสุนัข
หวงถิ่นย่อมกัดกันย่อมทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาของสุนัขมัน
และขอให้พยายามช่วยแยกสุนัขดีกว่าอย่าไปทำร้ายมัน

ส่วนเรื่องของคดีก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแล้วครับ
มันไม่ได้กัดขนาดแบบจะให้ตายแต่คือเจ้าของก็คงตกใจอะเพราะว่าของมันไม่เคยเห็นไงเพราะว่าหมาพันธุ์นี้มันกัดแต่มันจะไม่ปล่อย อืมมันนิสัยของหมาอยู่แล้วครับ คือถ้าเขาเข้าใจก็คงจะไม่ทำอะอันนี้คือเขาคงแบบโมโหด้วยครับน่าจะโมโหเพราะว่าไปกัดหมาเขาหมาเขาตัวเล็กไง หมาเขาตัวเล็กมากเพราะเป็นหมาพันธุ์ไทยครับหมาเรามันตัว
แล้วก็คุณทรงกฎก็บอกด้วยนะครับว่าเขาเลี้ยงสุนัขไว้
เฝ้าสวนผลไม้เนื้อที่กว่ายี่สิบไร่
ก็สวนนี้เป็นมรดกตกทอดมา
แล้วก็ต้องเลี้ยงสุนัขเหล่านี้ไว้หลายรุ่นแล้ว
เนื่องจากมีขโมยเข้ามาก่อเหตุขโมยมังคุดบ่อยครั้ง
ต้องเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ไว้เฝ้าสวน
อย่างน้อยโจรมันจะได้เกรงกลัวอยู่บ้างนะครับ
อีกอย่างพื้นที่สวนของเขาเองก็เป็นจุดสุดท้ายของชุมชน

จำเป็นต้องเพิ่มความปลอดภัยให้กับพื้นที่ด้วยนะครับ
อย่างไรก็ตามทางพนักงานสอบสวนสพนครศรีธรรมราช
ก็นัดหมายให้ทั้งคู่มาพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
จะเจรจากลายเกลี่ยหรือยังไงก็ว่าไป
หรือว่าต้องแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์ต่อนายประเทืองนะครับ
คือคุณทรงกฎเขาก็มีการเอาคลิปวิดีโอมาให้ดูนะ
ตอนที่เจ้าบิ๊กมันยังมีชีวิตอยู่ว่าเนี่ย
มันใจดีมันมาเล่นกับเด็กมันไม่ได้มีท่าทีดุร้ายเลย
แล้วทำไมเวลาที่มันกัดกันกับหมาซึ่งเป็นสัญชาติยานของพิษบูอยู่แล้ว